คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ที่ถูกพูดถึงกันเยอะ
ตอนแรกเนี่ยเราใช้คำว่าคลิปเสียงคล้ายเสียงคุณแรมโบอีสาน
อืมแต่ตอนนี้คงไม่ต้องบอกว่าคล้ายแล้วแหละ เพราะ ทำไมฮะ
คุณแรมโบยอมรับว่าเป็นเสียงตัวเองจริงจริง
ใช่ค่ะคือจริงแล้วหลายคนก็เอามาแชร์นะคะ
แต่ที่ถูกพูดถึงก็คือทนายตั้มอ๋อนี่คนแรกเลยทนายตั้ม
นายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดแชร์คลิปเสียงคลิปนี้
แล้วตอนแรกก็บอกว่าเสียงคล้ายอะเนาะ
เป็นเสียงของคุณแรมโบอีสานล่ะค่ะแล้วคุณแรมโบ้ก็ยอมรับ
แต่มันมีประเด็นตรงที่ว่าเราตามข่าวกันนะพี่อุ๋ย อืม
คุณแรมโบอีสานก็ลงพื้นที่ไปแบบโอ้โหกวาดล้างเรื่องของ
ลอตเตอรี่เกินราคาลอตเตอรี่ที่ขายออนไลน์หลายบริษัทใช่ไหม
แล้วก็ทำให้ราคามันปั่นป่วนราคามันสูง
แต่ไอ้คลิปเสียงที่คุณคุยกันเนี่ยเหมือนกับว่าคุณไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับโคต้าเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลอะไรหรือเปล่า
ลองฟังคลิปเสียงคลิปนี้ดูก่อนค่ะ

มันก็ตอนนั้นมันก็ไม่รู้ประวัติมันว่ามันไปทำเรื่องโควต้าลอตเตอรี่ มันก็เอาเงิน ค่ะ
มาให้พี่ช่วยพี่เลือกตั้งสิบห้าล้าน พี่สู้กับลงแป้งหมดเป็นร้อยล้าน
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นลีลีอยู่กับพี่อยู่
ทีนี้ประเด็น คือว่าชุดจับกุมจะเข้าจับกุมมันจะเข้าจับกุมค่ะพี่พูดเลย
ถ้าพี่ไม่รีบเคลียร์มันก่อนจะไปพูดประเด็นเรื่องพี่ลงมาที่พี่ตายเลยไอ้
ทำมาทั้งหมดพังทลายเลย อ๋อพี่ไปเอาเงินมัน

ก็พอไปจับกุมารคือ
ห้ากิโล ห้า กิโลไม่รู้อะ ภายในวัน เดี๋ยวหนูจะเอากับน้อง เข้ามาเดี๋ยวหนูจะเอาน้องเข้ามาแต่ว่า แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โบฟังหนูนิดหนึ่งนะ คือเรื่องของเรื่องอะหนูจะคุยกับน้องเขาเพราะว่าแต่ลอตเตอรี่พี่ต้องดูแลนะ พี่ต้องดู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
คุณเขียนมาสอนแบงค์ปึกหนึ่งหนึ่งโลหนึ่งล้าน
ไม่เคยชั่งเลยค่ะพี่อุ๋ย
ไม่เคยถอนเงินมาตั้งเลยค่ะ
ผมถามถูกคนแล้วนะคนนี้แหละฮะเขา
คือเขาบอกถ้าเอาเอาแบงค์เป็นปึกเนี่ยไปชั่งกิโลเนี่ย
ล้านบาทจะได้หนึ่งกิโลกรัมประมาณนี้
เพราะฉะนั้นที่บอกห้าโลสงสัยจะห้าล้านหรือเปล่า
แต่ทีนี้ค่ะก็ต้องตอบคำถามสังคมให้ได้

เพราะมันมีประโยคท้ายว่าแต่ว่าเรื่องลอตเตอรี่พี่ต้องดูแลนะ

แล้วคุณจะไปจับลอตเตอรี่ออนไลน์พวกนี้ได้ยังไงเขา

ใช่ค่ะแล้วก็มันใช่เสียงคุณจริง
คุณยอมรับเองไม่ใช่เสียงคล้ายแล้วนะคะ

นายเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรี

หรือเราเรียกกันแรมโบอีสานเนี่ยนะคะ นี่ฮะ
พร้อมทั้งนางจุรีพรสินทุไพร
ก็ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็คือเสียงผู้หญิงในคลิปอะค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อที่คุยกันนะเหรอ สินธุไพรนี่อันนี้นามสกุลเดียวกับอดีตแกนนำนปชแกนนำเสื้อแดงด้วยกันเนี่ย อ๋อเหรอ ก็คือเสียงเธอละค่ะ สองท่านนี้ที่คุยกันคลิปเสียงเมื่อสักครู่
ไปแจ้งความ ไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอดุสิต
ครับเอาผิดคนอัดคลิปและเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย
โอ้โห เมื่อวานก็แจ้งความไปแล้วรอบหนึ่ง อืม
คุณแรมโบบอกว่าคลิปเสียงนี้ เสียงคุณแรมโบ้จริง
ครับคุยกับคุณจุรีพรจริงจริงอ่า
ยี่สิบแปดมีนาคมแต่แซวกันเล่นพี่อุ๋ย แซวเหรอ
แซวเล่นสนิทกันในฐานะพี่น้องกันสนิทกันมายี่สิบกว่าปี อ่า
เป็นน้องสาวอะล้อเล่นกันเป็นประจำเลยเรื่องขอยืมเงินเรื่องอะไร
แซวกันเล่น ไม่เคยยืมจริง แซวเล่นเหรอ แต่บางคนฟังคลิปแล้วบอกแม่
เสียงมันเครียดเหลือเกินดูเหมือนไม่ค่อยแซวเลย
แอบคุยแบบอยู่ในร้านอาหารอะไรแบบเนี้ย ร้านอาหารมันก็ต้องมีเสียงจร
เสียงจานเสียงช้อน อ่า ก็ไม่อยากคุยเสียงดังแซวเล่นกัน
อันนี้ก็ต้องเชื่อตามที่เขาบอกใช่ไหม พี่อุ๋ยแหมก็เขาบอกแบบนี้
แล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องที่คุณจุรีพรจะลงสมัครนายกอบตที่ร้อยเอ็ดอืม
ส่วนเรื่องโคต้าสลากินแบ่งรัฐบาล ครับ
มีการพูดขอจริงแต่บอกไปว่าจะต้องทำตามระบบขอโคต้าเหมือนกับคนอื่นเขา
นี่ไงนั่นไงเห็นไหมต้องทำตามระเบียบตามระบบ
ว่าจะเอาผิดผู้ชายชื่อกิ๊กค่ะ กิ๊กเหรอ
ไอ้ผู้ชายชื่อกิ๊กคนนี้มันเป็นคนอัดคลิปเสียง อ๋อเหรอ
แล้วตัดต่อเสียงบางช่วงบางตอนออกไปด้วย ผมมีตัดต่อด้วย
แล้วเอาไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์ทำให้สังคมเข้าใจผิดนะคะ
เข้าใจผิดว่าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของสลากินแบ่งรัฐบาลออนไลน์
ที่เคยเข้าไปตรวจสอบเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคม
เรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์กันไอ้คลิปเสียงคลิปนี้

ยืนยันว่าไม่มีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับโคต้าลอตเตอรี่

เชื่อว่าไอ้คลิปนี้ที่ถูกออกมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง
หวังกระทบชิ่งไปถึงนายกเลยนะ

หวังให้กระทบไปถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เพราะคนมองว่าคุณแรมโบเป็นองครักษ์พิทักษ์นายก

นายกเรียกคุยแล้วนายกเตือนแล้วนะคะ

ประธานคณะกรรมธิการป้องกันและปราบรามการทุจริตประพฤติมิชอบ
ตั้งเรื่องสอบคนในคลิป
ขอยืนยันอีกครั้งขอย้ำอีกที

ล้อเล่นกันสนิทกันไม่ได้เรียกรับผลประโยชน์อะไรเลย อ่า
พูดมาเป็นสิบครั้งยืมให้พี่ห้าล้านทีสามล้านทีสิบล้านทีไม่เคยได้สักสลึงอะ จุลิพรก็ไม่เคยให้พี่แม้แต่สลึงเดียวยืมมันเป็นสิบครั้งแล้วไม่เคยได้ให้สักทีก็พูดอยู่อย่างเงี้ยก็แซวกันเล่นอยู่อย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายจุลิพรก็มาไอ้เรื่องสิบห้าล้านก็เป็นเรื่องที่ผมพูดอพอชักแม่น้ำสักห้าพอให้น้องมันเห็นใจ นะครับเรื่องหมดเงินร้อยล้านก็ไม่ใช่เรื่องจริง
ก็พูดพอให้น้องมันเห็นใจให้มันสงสารกันเอง ให้สงสารเอง
แต่สิ่งสำคัญที่ผมบอกจุลีพรว่าพูดเด็ดขาดเลยนะว่า
อย่าเที่ยวเอาคนมาขอโคต้าพี่ไม่มีอำนาจใครมาเดี๋ยวพี่ดักจับนะ
ถ้าจะเอาจริงเนี่ยมีคนเสนอให้เป็นร้อยล้านให้เคลียร์คดีผมจะไม่เอาเลย
อะไรกับเงินที่แค่นี้ที่จะมาคุยกับจุลีพร
มันจิ๊บจ้อยเกินสำหรับถ้าจะเอานะ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลย
ที่ผมจะไปหาผลประโยชน์ตรงนี้ ข้อต่อมาเนี่ยผมก็โทรไปหลังจากที่ไปบอกจุลีพรจุลีพร
เขาก็บอกว่าแต่พี่ต้องให้หวยหนูนะให้หวยหนูนะก็ไม่มีปัญหาใช่ใช่
แต่เข้าตามระบบถ้าจะเข้าก็เข้าตามระบบเป้าหมายเพื่ออะไรเพื่อทำลายอะไร
วันนี้ผมมองว่ามีสองส่วนหนึ่งเกมการเมืองนะฮะ
เป็นเกมการเมืองที่จะทำลายผมเพราะผมนี่คือ องคลักษ์พิทักษ์นายก
แล้วผมสู้ให้นายกถวายชีวิตถวายหัว
ผมไม่ยอมใครจะมารังแก่ใครจะมาเล่นงานท่านนายก
ที่จุลิพรได้แถลงข่าวไปแล้วนะครับได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ทำคลิปออกไปแล้ว
ผมก็บอกแล้วว่าจิริพรแถลงไงก็ให้ความเป็นธรรม
จุริพรในการเขามาขอโทษผม
เขามาขอโทษผมมาเอาพวงอะไรทั้งสามีทั้งภรรยามาขอโทษผมว่า
ภาพไปแล้วที่ไปปล่อยให้ลูกน้องเขาบอกเขาเปิดสปีดโฟน
แล้วลูกน้องที่กินข้าวอยู่กับเขาเนี่ยอัดไป
แล้วผมก็สอนว่าลูกน้องคนนั้นต้องเอามาลงโทษให้ได้
ต้องจับมาลงโทษให้ได้ต้องเอามาเดิมเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
แล้วก็จะต้องดำเนินคดีกับทุกคนที่เอาไปโพสต์แล้ว
ทำให้ผมเสื่อมเสียและจุริพรเสื่อมเสียชื่อเสียง

กรรมาธิการท่านเสรีพิสุทธิ์ท่านจะดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอนของท่านอะไร

กองสลากพัดเนี่ยนะฮะ
เขาเคยมายื่นหนังสือแล้วมามาพบครั้งหนึ่งนานแล้ว
เขาบอกว่าเขาอยากขายแปดสิบบาท
แต่เอาจริงคนก็สงสัยเรื่องของการอัดคลิปเสียงนะคะ ครับ

ก็สองคนที่คุยกันคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า

คนก็เพ่งเล็งไปที่คุณจุรีพรหรือเปล่า

เพราะว่าถ้าบอกว่าอยู่ในร้านอาหารเนี่ย

ไปร่วมกินข้าวกับลูกน้องของเธอตอนนั้น

เพราะมันไม่ใช่ความลับที่ต้องแอบแฝงอะไร
บอกกันตรงเลยสนิทกับคุณแรมโบ้จริง

มีร้านอาหารไม่ได้สนใจเรื่องนี้
ปกติไม่ได้สนิทกับในกิ๊กคนนี้นะ

หลังเกิดเรื่องก็ติดต่อในกิ๊กแล้ว

ไหนบอกว่ามาร่วมกินข้าวกับลูกน้องของเธอ

กิ๊กคงจะคงจะอัดคลิปนี้

พี่ถ้ามีโควต้าก็แบ่งน้องบ้างนะแบ่งหนูบ้างนะมันเป็นธรรมชาติค่ะซึ่งการสนิทกันโดยเป็นเป็นเพื่อนกันพอรู้ว่าพี่เขามาทำเรื่องหวย การเป็นโควต้านี่มันก็ไม่ได้เสียหายนะคะคือในเมื่อพี่พี่เขาจับมาเข้าระบบเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปขอได้เราก็ต้องบอกเราก็ขอพี่เขาเลยยอมรับว่าพี่ก็ดูหนูบ้างนะ พี่ก็พูดแค่นี้ไม่ได้อะไร
เสียหายต่อหน้าที่การงานพี่เขาพี่เขามาทำงานอยู่ตรงนี้แล้วเขาเป็นคนติดตัวท่านนายกด้วยซึ่งเป็นผู้
ให้จับกลุ่มลอตเตอรี่ตอนที่นั่งนี่ครับโต๊ะมันเยอะมันเต็ม
เพราะเอิญว่าโต๊ะที่เขาพอดีลูกน้องคนอื่นก็ไม่กล้านั่ง
เพราะว่าส่วนมากก็จะนั่งไกลกันหน่อยหนึ่งนะคะ
ทีนี้ด้วยความที่ว่าโต๊ะตรงนั้นเก้าอี้ตรงนั้นมันว่างพอดี
พี่ลีคิดว่าเขาอาจจะคิดสั้นในการคิดว่าเออว่าพี่เนี่ยสนิทกับพี่แรมโบ
เหมือนจะไปพูดกับพวกขายหวยที่อยากได้หวย
เอาไปอ้างว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาน่าสนิทกับพี่เลมโบ้นะ
เดี๋ยวถ้าอยากได้หวยผมผมจะให้คิดว่านะนี่พี่วิเคราะห์เป็นอย่างนี้มากกว่า
ซึ่งมันตรงกับคนที่ เขาที่โบ้จับเขาอยู่แล้ว

คือถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยตัวการสำคัญก็คือในกิ๊ก

ซึ่งหายตัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้

คือไหนก็แจ้งความแล้วเนี่ยคุณลัมโบ้กับคุณจุลีพร
บอกชื่อบอกนามสกุลเอารูปของในกิ๊กมาเลยก็ได้นะ

นี่นายคนนี้นามสกุลนี้ชื่อกิ๊กเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้แม่
วันนั้นเนี่ยไปนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันมาแอบอัดเสียงของคุณจุลีพรกับคุณลัมโบ
ใช่ก็พูดกันตรงเลยนะอย่าว่ากันนะ
คนก็สงสัยแหละว่าในกิ๊กมีตัวตนจริงหรือเปล่า
แต่คุณจุลีพรกับคุณลัมโบ้เขาพูดถึงขนาดนี้มันคงต้องมีแล้วนะ
ก็ควรจะต้องมีแหละเพราะถึงขั้นไปแจ้งความดำเนินคดีนะ
ก็เอามาให้สื่อมวลชนก็ได้จะได้ช่วยกันตาม
เออกิ๊กอยู่ที่ไหนจะได้แบบไปอัดเสียงเขาทำไมเขาวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ย

ท่านผู้ชมครับไอ้คลิปคลิปนี้เนี่ยคลิปเสียงระหว่างคุณลัมโบ้กับคุณจุรีพรเนี่ย
ได้รับการเปิดเผยออกมาจากทางทนายตั้มนะฮะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
นี่ฮะคือทนายตั้มเนี่ยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าได้คลิปเสียงนี้มาจากเพื่อนที่เป็นตำรวจอีกทีนึง
ซึ่งมีการแชร์กันในกลุ่มไลน์ของตำรวจไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วก็มีการใส่ข้อความคำพูดสนทนามาอยู่แล้ว
ทนายตั้มไม่ได้ว่าโอ้โหเอามาแล้วแบบมาใส่ตัวคำพ่งคำพูดอะไรให้นะ
มันเป็นมาแบบนี้อยู่แล้วหลังได้คลิปมาเนี่ย
ก็เหมือนกับที่บอกกับสื่อวันนี้ก็คือแค่พูดหยอกล้อเล่นกัน
ส่วนที่เอาคลิปออกมาเผยแพร่ เพราะต้องการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องเงินสิบห้าล้านบาท
ที่บอกว่ามีการยืมเงินจากคนนี้มาเนี่ยเพื่อไปใช้หาสงหาเสียงอะไรพวกนี้เนี่ย
ทนายตั้มบอกว่าไอ้เงินตรงนี้เนี่ยยืมมาจากคนชื่อน็อต
ที่เป็นผู้บริหารบริษัทออนไลน์คนหนึ่งหรือเปล่า
เพื่อเอาไปใช้ในการเลือกตั้ง อ้าวแล้วถ้าไปใช้ในการเลือกตั้งเนี่ยมันใช้เงินได้ขนาดนี้ไหม
หรือแบบไหนอะไรยังไงที่ว่ามีไหนจะมีหมดเป็นร้อยล้านอะไรอีกใช่ไหม
ที่เขาพูดเนี่ยหรือทั้งหมดมันล้อเล่นจริง
ทีนี้เนี่ยทนายตั้มบอกว่าไอ้ข้อความของการสนทนากันเนี่ย
มันอาจเกี่ยวข้องไปถึงกฎหมายของปปช แล้วก็จะพาดพิงไปถึงการจับกลุ่มบริษัท
ที่รับซื้อขายสลากออนไลน์รวมถึงการจัดสรรโคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย
ยืนยันว่าการเอาคลิปมาเผยแพร่ไม่กังวลว่าจะถูกฟ้อง
เพราะทำเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ค้าสลากรายย่อย
แล้วก็ขอเรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรีเลยขอให้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองด้วย
เพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาก็รู้จักกับทางพี่แรมโบ้มาก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวนี้ต้องให้ทางทางนั้นมาตอบนะครับ ว่าจริงหรือไม่จริงยังไงนะครับ เพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยก่อนที่จะไปจับน็อตเนี่ยน็อตก็พอที่จะรู้ตัวมาก่อนแล้วแหละว่าจะจะกำลังจะถูกตำรวจเข้านะครับเขาเป็นการยืมเงินไปไปเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการเลือกตั้งหรือเปล่าดีกว่านะครับ
อันนี้ต้องไปไล่เบี้ยเอากับคนที่เอาไปใช้
แต่ในการทำหน้าที่มันก็จะส่อให้เห็นว่ามีการเอื้อประโยชน์กันในเมื่อคุณยืมตังค์กันอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ใช่ครับมันก็มันก็จะทำให้ให้ให้มองได้ว่าการการที่ไปจับกุมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวบอกมีการดูแลให้ผมก็ไม่รู้ดูแลอะไรยังไงนะครับจะไปดูแลคนที่ถูกจับหรือเปล่าหรืออะไรยังไง นอกจากนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับทางคุณสำอางซ่อนกลิ่นนะฮะประธานชมรมผู้ค้าสลากเสรีแห่งประเทศไทยและกลุ่มผู้ค้า
ลากที่เดินทางมาให้กำลังใจทนายตั้มวันนี้เนี่ยเขายอมรับว่าการขายสลากออนไลน์เนี่ยทำ
ราคาสลากมันแพงขึ้นเพราะมีการกว้านซื้อสลากไปหลายล้านใบ
ทำให้ผู้ค้ารายย่อยหาสลากมาขายยากขึ้น
แล้วราคามันก็แพงด้วยแทบไม่ได้กำไร
เชื่อว่าถ้าทำได้เนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาสลากเกินราคาได้อย่างแน่นอน
ส่วนคลิปเสียงที่ออกมาดูแล้วก็

เขาบอกไม่น่าจะเป็นการคุยเล่นหรือเปล่า
ไม่น่าจะเป็นการคุยเล่นนะครับ
หรือถ้าเป็นการคุยเล่นทางคุณลัมโบ
ก็น่าจะออกมาพิสูจน์ความจริงว่าคุยเล่น

ต้องไม่มีเหตุการณ์เหมือนกับที่คุยในคลิปนะครับ
แต่ถ้ามีเหตุการณ์มีการ เรียกเงินเรียกทองอะไรกันหรือเปล่า
มีการดูแลโคต้าพิเศษให้ใครหรือเปล่า

ผมต้องซื้อจองล่วงหน้าก่อนหนึ่งงวด
คุณอยากขายคุณจองเลยงวดนี้งวดหน้าขาย
ทุกคนอยากใครอยากได้
ใครอยากขายคิดว่าตัวเองขายได้เอาเงินมาก่อน

มีเงินวางทุกวันนี้ผมก็มีเงินวางกัน
ก็คืองวดแรกสามหมื่นห้าพันเนี่ยเอาไปวางไว้ก่อน

เท่ากับว่าจะได้สลากห้าเล่มเนี่ยคุณต้องมีเงิน เจ็ดหมื่นสี่

ก็คุณแรมโบกับคุณจิบรีพรยืนยันว่าคุยเล่น
หยอกล้อกันสนิทกันมายี่สิบกว่าปี
ไม่ได้ยืมงงยืมเงินอะไรกันจริงหรอก
แล้วก็คุยในร้านอาหารเปิดสปีกเกอร์
กิ๊กก็เลยอัดเสียงเอาไว้ ครับ
ทีนี้ค่ะคุยเล่นหรือไม่เล่นเนี่ย
เราถามนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลหรือหมอก๊อฟนะคะ
เจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่ค่ะ
เราถามหมอก๊อฟก็เพราะว่าอยากจะให้วิเคราะห์หน่อย
วิเคราะห์จากน้ำเสียงคุณผู้ชม
ว่าเขาคุยเล่นกันจริงหรือเปล่าเนี่ย
แล้วทำไมเสียงมันดูแบบเครียดจังเลย

แล้วเขาสนิทสนมกันจริงไหมหรือยังไง
ลองฟังดูนะคะว่าหมอก๊อฟจะวิเคราะห์ว่ายังไงค่ะ

ก็ขอวิเคราะห์คลิปเสียงนะครับ
ของชายหญิงคู่หนึ่งที่สนทนากันบนโต๊ะอาหารนะครับ
พอดีว่าเขาเปิด speakerphone ทั้งคู่นะครับ

เพราะเอิญว่าสองคนนี้น่าจะสนิทกันระดับหนึ่งนะครับ
เพราะฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงรู้จักชื่อเล่นกันเป็นอย่างดี
แล้วก็ฝ่ายชายทักทายฝ่ายหญิงด้วยน้ำเสียงที่เป็นคำสะบดเลย
แสดงว่าสนิทกันระดับหนึ่งนะครับ

ใช่ค่ะก็บอกสนิทกันไหมฟังดูแล้วก็สนิทกันจริงนั่นแหละ
แต่เสียงก็ดูค่อนข้างจะจริงจังนะไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีอะไรเลย

ไม่น่าจะเป็นการคุยเล่นหรือหยอกล้อหรือเปล่า
แต่คุณแรมโบก็ยืนยันว่าคุยหยอกล้อ
แล้วก็ถูกตัดต่อบางช่วงบางตอนออกไปด้วย
ครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย

ไปตรวจค้นบริษัทขายสลากกินแบ่งรัฐบาล

ตรวจสอบผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
กรณีขายเกินราคาแล้วกลไกมันผิดเพี้ยนไปหมด
มีนาคมนะไปกับบิ๊กโจ๊กด้วยนะฮะ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยพบตร.
นำทีมไปตรวจสอบบริษัทขายสลากออนไลน์สามแห่งนะครับ
บุกตรวจค้นบริษัทในวันนั้นนะฮะสามแห่งด้วยกันนะครับ
โดยยี่สิบห้ามีนาคมในช่วงเวลาที่ผ่านมาไปสามแห่งนะฮะ
เริ่มจาก ยี่สิบห้า มีนาคม ไปตรวจค้นที่มังกรฟ้าลอตเตอรี่ก่อน
เป็นสำนักงานใหญ่ที่นนทบุรีนะครับได้สลากมาสองล้านกว่าฉบับ
แล้ว ยี่สิบแปด มีนาคมเนี่ยไปตรวจบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดหรือว่ากองสลากพลัส
ตอนนั้นเนี่ยไปได้สลากที่เขา นำมาไว้เนี่ยสี่ล้านกว่าฉบับ
เมษายนเนี่ยมีการไปตรวจค้นแต่ตำรวจไปนะ
ไปตรวจค้นบริษัทเสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์
ก็ได้งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนงวดล่าสุดเลยเนี่ยเก้าพันฉบับ
แล้วก็สลากของงวดสิบหกมีนาคมที่ผ่านมานะที่ใช้ล่อซื้ออีกสามสิบฉบับ
คุณรัมโบกับคุณจุรีพรเนี่ยทั้งคู่รู้จักกันมาร่วมยี่สิบปี
ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนวันนี้ทั้งคู่ก็บอก
เพราะคุณรัมโบ้เนี่ยเป็นเพื่อนกับคุณนิสิตสินทุภัย
เป็นพี่ชายของคุณจุลีพรนะครับ
ก็มาร่วมต่อสู้ทางการเมืองกันในนามกลุ่มนปช
ตั้งแต่ปีห้าสองนะครับ
แล้วคุณนิสิตเนี่ยก็ชวนคุณจุลีพรด้วยนะฮะที่ตอนนั้นก็ไป
สมัครเป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐที่คุณลัมโบ้ชวนไปด้วย
นะครับเมื่อ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วลงสมัครสอสอบัญชีรายชื่อ
พลังประชารัฐด้วยนะครับ ล่าสุด คุณจุรีพรได้รับ
การเสนอชื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประจำสำนักนายก
รัฐมนตรี คุณลัมโบอีสานเขาก็เป็นผู้ช่วยประจำสำนัก
นายกอยู่แล้ว นายกบอกเรียกคุยแล้วนี่ ค่ะ ใช่ค่ะนายกเรียก
บอกเรียกคุยแล้วนะฮะก็บอกให้ระมัดระวังอะไรประมาณ